แหมมันสนุกสนานคึกคื้นตื่นกันตั้งแต่เช้าหน่อยดีกว่า
เพราะว่ามีคลิปคลิปหนึ่งที่เขาแชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะ
เป็นคลิปของเด็กนักเรียนที่เขาไปทัศนศึกษากัน
แล้วต้องบอกว่าเวลาบรรยากาศตอนไปทัศนศึกษา

บรรยากาศตอนอยู่ในรถบัสเนี่ยสนุกมาก
ใครที่เป็นสายย่อนะบอกเลยว่าถ้าเจอน้องคนนี้
คุณอาจจะย่อไม่ลงเลยล่ะค่ะ

ตอนนี้ถือกระป๋องน้ำอารมณ์ไปมือ
อีกมือนึงโหนม่าน

นี่เขาเรียกว่าเมาจริงแต่ว่าเป็นเมามัน
มีกระดกด้วยกระดก
โหเอาเด็กน้องหนูที่ดูอยู่ปลด
วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ
ถูกต้องแต่ว่าอันนี้คือเป็นคลิปที่คุณครูเขาเป็นคนถ่ายเอง
เพราะคุณครูเขาเอ็นดูคือเมื่อเช้าเนี่ยน้องตอนมาเนี่ยเมารถมาก
นิ่งนั่งซึมเป็นคนละคนกับตอนกลับอะ
เฮ้ยตอนกลับทำไมไม่เมารถแล้ว นั่นน่ะสิ
หรือว่ายังไงเมามันมากกว่าใช่ไหม
คือคุณครูเขาก็โพสต์ไว้ให้เห็นความน่ารักนะคะ
มีคนเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะมากถึงลีลาอันร้อนแรงของน้องคนนี้

เนี่ยคุณผู้ชมดูนะแล้วในเฟซบุ๊คตอนนี้เขาแชร์กันเยอะมากเลยคลิปนี้

ใครจะลุกขึ้นโยกย้ายสายสะโพกไปพร้อมน้องเขาก็ได้เหมือนกัน

ดิฉันว่าถ้าดิฉันแบบตอนเด็กเรามีคลิปวิดีโออย่างนี้

รถบัตรคันนี้ต้องไปเช็คโชคอัพแล้วนะฮะ

ดิฉันชอบมือมือแบบโหนม่านอะ

คุณเต้นท่าไหนอะ เป็นท่าอะไร

วิจารณญาณในการรับชม